แต่ ที่ตำรวจไปค้นที่พักของเด็กเนี่ย
ไปเจอคลังกระสุนอะ

นี่นะครับทุกผู้ชมครับที่ตำรวจเขาขยายผลหลังจาก
ได้ตัวเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้นะครับกระสุนเยอะเหลือเกินนะฮะ
วันนี้ลองไล่เรียงดูจากหลักฐานที่ตำรวจยึดได้นะครับจากที่พักของเด็กนะฮะ
มีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองเจ็ดปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก สามนัด
กระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าหนึ่งนัดปลอกกระสุนปืนลูกซองห้าปลอก
ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดสองปลอกปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

แล้วต้องมีครูฝึกมีอะไรด้วยไหมคะถ้าเป็นไอ อืมดูแล้วแบบนี้เขาเป็นสมาชิกไหมคะพี่ ใช่ใช่มีครูฝึกต้องมีครับ ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะไม่จำไม่ได้มันนานแล้วครับ อืมแต่ว่าเขาเขามาบ่อยไหมคะเท่าที่เรา ตรวจสอบข้อมูล เขาเขามาบ่อยไหมคะ ครับ พอดีพอดีพี่ยังไม่ยังไม่กล้าพูดเลยเพราะว่าผู้บังคับบัญชายังเขาจะเป็นคนพูดเองครับ อ่า คือ
ถ้ามากับเพื่อนแล้วเพื่อนเป็นผู้ปกครองได้หรือเปล่า

โอ้โหนี่มันต้องไปคุมเข้มกันอีกเยอะเลยนะบ้านเรานะพูดตรงนะ
คือเหตุการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความถึงการระบบรักษาการความปลอดภัยที่มันค่อนข้างหละหลวมเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจอาวุธไม่ว่าจะเป็นการเผชิญเหตุ
หรือแม้กระทั่งเนี่ยการควบคุมเรื่องของอายุของเด็กการเข้าถึงอาวุธการเข้าถึงสนามซ้อมเข้าถึงกระสุน
ใช่ไหม ซื้อซื้อยังไงเข้าถึงได้ขนาดนี้ได้ยังไงโอ้โหอันนี้มันเรื่องใหญ่เลยอะ
เราไปที่สนามยิงปืนชากังราวนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เขาควบคุมการใช้บริการสนามยิงปืน
เกี่ยวกับมาตรการแล้วก็กฎระเบียบของการใช้สนามยิงปืนนะครับ
เจ้าหน้าที่ของสนามยิงปืนนะฮะคุณเกียรติศักดิ์นะครับบอกว่า
เป็นนักกีฬายิงปืนด้วยนะคุณกิติศักดิ์ตรงต่อมิตรนะครับ
บอกกับเรานะฮะ ว่าผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการสนามยิงปืนเนี่ย
ถ้านำอาวุธเข้ามาก็ต้องมีใบปสี่หรือว่าทะเบียนปืนมาแสดงด้วย
แล้วต้องเป็นเจ้าของทะเบียนเท่านั้นนะฮะหากไม่มีอาวุธปืนมา
ทางสนามจะมีให้เช่าแต่ก็ต้องมีกฎระเบียบค่อนข้างมาก
ลูกค้าส่วนใหญ่จะนำปืนมาเองถ้าเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปี
ต้องมีผู้ปกครองมาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่เพื่อแสดงความประสงค์ว่าจะขอฝึกซ้อมยิงปืน
หรือพาเด็กเข้ามาทำอะไร แล้วเจ้าหน้าที่ต้องประเมินดูก่อนว่าเด็กเนี่ย
สามารถรับฟังผู้ฝึกสอนได้หรือไม่ สำหรับบุคคลที่ต้องห้ามเลย คือเข้าไม่ได้เลยเนี่ย
คือคนเมา คนวิกลจริตคนป่วยจิตนะ ซึ่งยอมรับว่าในสนามยิงปืนก็มีเด็กวัยรุ่น
มาใช้บริการอยู่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเข้ามาใช้บริการแน่นอนต้องมีผู้ปกครอง
และเจ้าหน้าที่เขาจะคอยดูแลเป็นพิเศษแบบไม่ห่างเลย
จริงๆที่นี่อายุจะถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยจะต้องมีผู้ปกครองมาคอยคอยมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ว่าจะมาซ้อมหรือจะมาอะไร
ก็ต้องดูด้วยว่าเด็กเนี่ย มีวุฒิภาวะที่จะ รับฟังผู้ฝึกสอนหรือเปล่า
สนามยิงปืนอีกแห่งนะฮะที่เราลองไปสอบถามเรื่องกฎระเบียบต่างๆนะครับที่บางบัวทองนนทบุรีนะฮะ
มีคนมาซ้อมยิงปืนเยอะที่นี่ผู้จัดการสนามยิงปืนยืนยันว่าทางสนามมีกฎเลยนะฮะ
อย่างที่นี่เนี่ยเขาห้ามเลยนะ ห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้า
คุณจะมีผู้ปกครองไม่มีผู้ปกครองอะไรเนี่ยไม่เอานะฮะไม่ให้เข้าสนามเลยนะครับ โดยที่ไม่มีผู้ปกครองมาด้วยนี่ยิ่งไม่ได้เลยนะฮะ
หรือถ้าเกิดจะพาเข้ามาจริงเนี่ยผู้ปกครองต้องรับผิดชอบดูแลบุตรหลานของตัวเอง
โดยส่วนใหญ่เนี่ยมาใช้บริการมักจะมากับผู้ปกครองที่เป็นนักกีฬายิงปืน ค่ะ
หลายคนก็เหมือนกับต้องการพาลูกหลานเนี่ยมาฝึกเพื่อเป็นนักกีฬายิงปืนระดับเยาวชน เพื่อจะไต่เต้าไปติดทีมชาติ
เพราะฉะนั้นปืนที่ให้ซ้อมจะเป็นปืนอัดลมซึ่งเป็นปืนกีฬาไม่ให้เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีใช้กระสุนจริง แล้วยังมีกฎระเบียบ
ห้ามนำกระสุนกลับบ้านด้วย อ่าซึ่งหลายสนามยิงปืนจะเป็นอย่างนี้นะ อืม ใช่ค่ะ ไม่งั้นมันจะถือว่าเป็นการขายกระสุนไงคะ คือถ้าคุณจะซ้อมยิงปืนคุณต้องมีกระสุนใช่ไหมกระสุนจริงอะคุณก็ต้องซื้อกับเขาอ่าสมมุติซื้อมากล่องนึงถ้ากล่องนึงมีห้าสิบนัด แล้วยิงไม่หมด ยิงไปแค่ยี่สิบห้านัดเหลือยี่สิบห้านัดเนี่ย ต้องฝากไว้กับเขานะ อ่าแล้วมายิงใหม่ คุณเอากลับบ้านไม่ได้นะครับอ่าต้องยิงให้หมดก็ได้นะถ้าถ้าไม่หค่ะอืม มดก็ต้องยิงให้
หมดหรือห้ามแบบมาซื้อขายกระสุน ปืนแบบผมยิงไม่หมดผมขายให้คุณรัชพรอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็ไม่ให้นะ ไม่ได้ค่ะผิดกฎหมาย น้องเนี่ยเขาเขาถูกเข้ามาด้วย ด้วยการเป็นนักกีฬาด้วยการเล่นปืนที่สำหรับแข่งขันไม่ใช่เป็นปืนยิงจริงลูกกระสุนจริงอะไรที่ที่แบบในข่าวอะครับคือเป็นเป็นปืนคนละประเภทกัน ใช่คนละอย่างกันเลยไม่แทบยิงคน คนละอย่างกัน
เข้ามาพร้อมผมครับก็คือผมลูกชายเนี่ยเขาเห็นผมเป็นนักกีฬายิงปืนของจังหวัดนนท์
ก็เลยอยากจะเข้าตามมาด้วยครับมาฝึกซ้อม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
การใช้ปืนเป็นยังไงแนวปืนเป็นยังไงแต่ว่าผมพามาด้วยทุกครั้งก็จะมากับผมครับจะไม่มาคนเดียว
แต่จะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ทราบก็คงไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะว่าก็เวลาคุณแม่ถามถึงผลการเรียน
เขาจะส่งกลับไปบอกไม่ใช่เหรอว่าผมจะไปที่นี่
ก็แปลว่าพ่อแม่ต้องรู้สิว่าลูกไปสนามซ้อมยิงปืนอะ
แล้วแล้วยังไงก็ต้อง นี่ไงเห็นไหมแล้วกระสุนบงกระสุนปืนที่บ้านไม่รู้โอ้โหไปสะสมมาจากไหนอะ ปล่อยเหรอคะ
อืมอะ กระสุนกับปืนสะสมจากไหนดัดแปลงยังไง
ไม่น่าคล่องใจเท่าเอาเข้าห้างไปได้ยังไง